คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านอายุร้อยปี
คุณจำได้ไหมเราเคยเล่าข่าวนี้
แล้วเมื่อคืนนี้หมอปลาตัดสินใจไปนอนค้าง
หมอปลาบอกว่าโอ้โหเจออะไรแปลกมันเป็นบ้านไม้

ทีมงานหมอปลาบอกว่าเห็นเห็นเป็นเหมือนผู้ชาย
ใส่กางเกงเลกางเกงขาก๊วยเนี่ยนะ
เห็นเป็นท่อนล่างไม่เห็นหัวด้วย
หมอปลาไปถึงหาวทันทีเลยมีอาการทันที
แสดงว่าที่นั่นมีผี มีอะไรแน่นอน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

เสียงเหล่านี้ให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อน

คือเป็นเสียงที่หมอปลาตั้งกล้องไว้ในความมืด
หมอปลาไปนอนค้างในบ้านอาถรรพ์หลังนี้
และมันปรากฏเสียงจริงๆเสียงคืดคลืด

เสียงตึงตึงตึง แต่ตอนหลังเนี่ยคุณได้ยินเสียงคอกคอกเออ

อันนั้นไม่เกี่ยวนะเราแยกเสียงกลออกไป
แต่ว่าเสียงอื่นเนี่ยคลืดคลืดตึงตึงเนี่ย
มันเป็นเสียงที่เขาบอกว่าทีมงานไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะแล้วบ้านนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านอายุร้อยปีแล้ว
นี่คือที่บ้านปากคลองนะคะอยู่ริมคลองสมผู้

คือคนมาซื้อขายผ่านกันสี่มือแล้ว
แล้วไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคนหนึ่งเพราะว่ากลัว

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเออหมอปลามาพิสูจน์ให้หน่อยสิ
นี่ไงก็เลยพิสูจน์ไปนอนค้างคืนเลยค่ะ
คุณผู้ชมแล้วก็ได้ยินเสียงแบบที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้
เพราะหมอปลาตั้งกล้องอัดเสียงเอาไว้
หมอปลาเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่า
ถามว่าบนบ้านเนี่ยพอหมอปลาขึ้นไปแล้ว
มันมีอาการอะไรไหมไม่มีอาการอะไร

แต่ได้ยินเหมือนกับเสียงเป็นเสียงผู้หญิงคุยกันอยู่ข้างบ้าน
คือคุยกันแบบจับใจความไม่ได้ว่าพูดกันภาษาอะไร

แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินไปมาบนบ้าน
แล้วก็ถามว่าหมอปลาทีมงานหมอปลาหรือเปล่า
หมอปลาบอกเฮ้ยไม่ใช่อะทีมงานไม่มีใครลุกไปไหนเลย
นอนกันอยู่หมดแล้วหมอปลาก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
ถ่ายแล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้นะ
ทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่
แต่หมอปลาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขามาส่งสัญญาณในการสื่อสารอะไรสักอย่าง
อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดด้วยซ้ำ ค่ะ
แล้วก็จากการนั่งอะไร นั่งเรือสำรวจ นั่งเรือค่ะ
คือตรงนั้น มันเป็นป่าชายเลนเออมันเป็นป่าชายเลนไม่ได้มีถนนตัดเข้าไปนะอ๋อ
แปลว่าจะไปที่บ้านหลังนี้จะต้องนั่งเรือเข้าไปคุณ
คือหมอปลานั่งเรือเข้าไปสำรวจเรือนใช่ไหม

ตอนนั่งเรือก็สำรวจรอบข้างด้วยเหมือนกัน
บริเวณป่าชายเลนติดทะเลแบบนี้
บ้านที่หมอปลาเข้าไปพิสูจน์เนี่ยเป็นบ้านร้างเพียงหลังเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะแล้วทีนี้หมอปลาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้
คือสมมุติอาจจะมีศพลอยมามาติด
แล้วพอมีศพเนี่ยเรื่องของดวงวิญญาณอาจจะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ได้เนี่ย

เป็นวิญญาณสัมภเวษีที่หมอปลาบอกนะ
คือไม่ใช่เป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านหรือคนในบ้าน
แต่เป็นวิญญาณสัมภเวษีจากเหตุอื่นที่มาอาศัยอยู่แถวนี้
เดี๋ยวลองฟังหมอปลาเล่าหน่อยค่ะ
ถามว่าวิญญาณสัมผัสได้ไหมมี
จริงฮะแต่ถามว่าเราต้องแก้ไขไหม
เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะวันนี้
เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าที่ตรงนี้แท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นของใคร
เพราะถ้าไม่มีการใช้ทำพิธีอะไร

แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยงานหรือเจ้าของ
เขาต้องการเปิดเป็นพิธภัณฑ์หรือศูนย์การเรียนรู้เนี่ย
เราก็ยินดีที่จะลงมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ให้

แต่ว่าก็นอนกับทีมงานด้วย

ทีมงานไทยรัฐพิติอะไรบอกว่าไม่เอาดีกว่า

แต่ทีนี้มีทีมงานของหมอปลาที่นอนอยู่ข้างล่างด้วย

เขากางเต็นต์แล้วก็นอนอยู่ที่กลางบ้านนี้เลย
คือคุณจิติพันธ์จิตเที่ยง
คุณจิติพันธ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเทียบเวลาน่าจะสักประมาณตีสาม

แล้วพอลืมตาขึ้นมาสิ่งที่คุณจิตติพันธ์ทีมงานหมอปลาเห็นเนี่ย
เขาเห็นเป็นเหมือนกับเงาดำอะนะ
ผ่านตรงหน้าเต็นท์ไปคือเต็นต์มันไม่ได้ปิดไง
และไอ้เงาที่เห็นนั้นคุณเห็นเป็นเงาผู้ชายถอดเสื้อ
แล้วใส่กางเกงเป็นเหมือนกางเกงเลกางเกงขาก๊วยอะค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเงานั้นน่ะพยายามมองไปส่วนหัว
ปรากฏว่าไม่เห็นส่วนหัว
แล้วเนี่ยเงานี้พอมันเดินผ่านเต็นท์วืบไปเนี่ย
ก็ไปที่ห้องครัวแล้วก็หยุดตรงทางเดินไปห้องน้ำ
มันห่างจากเต็นต์แค่ระยะห้าเมตร

แล้วก็พี่จิติพันธ์บอกโอ้โหคมตาหลับต่อดีกว่า
เมื่อกี้ขยี้ตาดูแล้วเฮ้ยผีหรือเปล่าไม่รู้แหละ
แต่ไม่สนใจแล้วคมตาหลับแล้วก็นอนข้างหมอปลานะใช่ไหม
ใช่คือถามว่าแบบพี่จิตภัณฑ์แล้วพี่ไม่ลุกขึ้นไปดูเหรอ

เงาดำนั้นไม่ใช่คนในทีมอย่างแน่นอน
เพราะว่าไม่มีใครใส่กางเกงเลกางเกงขาก๊วย

แต่เงาที่เห็นมันเป็นคนถอดเสื้อ

แต่ที่สำคัญคือผมเห็นตั้งแต่ราวนม

แต่ช่วงบนเนี่ยผมไม่เห็น

ที่เห็นชัดก็คือช่วงตั้งแต่ตรงนี้ลงไป

เดินช้าแต่ช้าปกติ

น้องในทีมงานที่มาเดินด้วยกันเออที่มาพักอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเดินเนี่ย
จะได้ยินเสียงไม้ลั่นแบบเป๊ะเป๊ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยใครลุกใครอะไรไงเนี่ย
มันก็ได้ยินแล้ว ใช่เวลาเดินสำรวจอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยิน
แสดงว่าที่เห็นเงาเนี่ยคือสายตามันมองได้ไม่เห็นทั้งร่างใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นเงาผีหัวขาดใช่ไหมหรือตัวท่อนบนขาดไม่ใช่เนอะ
ค่ะคือมองเห็นได้แค่นั้นแต่ว่าที่แปลกใจคือ
มันไม่ได้ยินเสียงไงไม่ได้ยินเสียงเท้าในการเดิน
คุณผู้ชมเห็นพื้นไหมมันเป็นพื้นไม้
เวลาเดินความจริงไม้มันก็จะลั่นก็จะเป็นเสียงเอี๊ยดอาร์ตอะค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยอย่างคุณลุงประทีปอารอบบอกนะคะ
บอกว่าที่มีคนบอกเห็นเป็นผู้ชายใส่เป็นกางเกงเลกางเกงขาก๊วยเนี่ย
อาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านคนก่อน
หรืออาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีที่ยังวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้

แล้วจริงก็มีคนเคยบอกนะ
คือเขาถามกันเขาถามว่าเป็นใช่เป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านคนแรก

ลูกชายเขาบอกนะเขาบอกว่าพ่อ
พ่อก็บอกเหมือนกันว่าตั้งแต่พ่อมาอยู่แล้ว
พ่อก็เคยเห็นวิญญาณที่เป็นผู้ชายใส่กางเกงเลแบบนี้
ดังนั้นไม่ใช่วิญญาณของเจ้าของบ้านคนแรกแน่นอน
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ยากอะนะคะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีโครงการจะทำบ้านร้างหลังนี้

คือจะเอาพวกของเก่าต่างเอามาไว้ที่บ้านร้างหลังนี้

ทีนี้พอมีการเสนอข่าวเนี่ยความหลอนของวิญญาณเนี่ย
อาจจะทำให้มีคนอยากที่จะมาที่บ้านหลังนี้

แต่พูดถึงสภาพบ้านถ้าร้อยปีจริงยังสมบูรณ์อยู่เลยนะ
ยังดีอยู่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วนี่ไงหมอปลาถึงบอกว่า ไม้เม้ยยังดีอยู่เลยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าจะบูรณะบ้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์จริง
จริงหมอปลาก็ยินดีจะทำพิธีให้